ตามกันต่อยาวๆคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะที่การชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวหนึ่งที่นักข่าวเองก็ให้ความสนใจ
คือมีหญิงสาวสองคนเธอยังเป็นนักศึกษาค่ะถือป้ายชูเลยบอกว่า หนูโดนไล่ออกจากบ้านเพราะมาม็อบตอนนี้หนูไม่มีเงินแล้วช่วยหนูด้วย เนี่ยป้ายครับ อือฮึครับ อืม
คนแรกเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอบอกว่าเพิ่งออกมาได้สองวัน และที่ผ่านมาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยนะคะคือพ่อแม่เคยร่วมชุมนุมกปปส.
เคยพาเธอไปด้วยตอนนั้นเธอยังเรียนอยู่ชั้นมสองนะคะ
พอเวลาผ่านไปเธอโตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเธอก็นำข้อมูลของทั้งสองฝั่งสองด้าน
มาคิดวิเคราะห์คิดแล้วคิดอีกทบทวนไต่ตรอง
แล้วเธอก็เลยตัดสินใจมาร่วมม็อบ ที่ผ่านมาเธอเคยไปร่วมชุมนุมอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
พอพ่อรู้กลับมาบ้านปุ๊บพ่อล็อกบ้านไม่ให้เข้าเลยค่ะ
เธอก็ต้องหาวิธีเข้าบ้านให้ได้โดยการปีนกำแพงนี่แหละ และล่าสุดครั้งนี้ที่เธอออกมาร่วมชุมนุม
เธอบอกว่าทะเลาะกับที่บ้านอย่างแรงเลยนะคะแล้วพ่อและครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าปีกก้าขาแข็งขนาดนี้ก็ออกจากบ้านไป
ครับ เธอก็เลยตัดสินใจออกมาแต่ก็ยังไม่รู้หนทางข้างหน้าว่าจะทำยังไงต่อไป
นี่คือสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีคนแรกนะคะส่วนอีกรายหนึ่งค่ะ
ก็ถูกครอบครัวตัดขาดตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมตอนนี้เธอก็ไม่มีที่พึ่ง
เพราะว่าญาติญาติเองก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เธอออกมาชุมนุมนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับฝั่งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โดยบอกว่าตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ถ้าหากว่าถูกจับ นะคะ
ก็ต้องปล่อยอะปล่อยให้ตำรวจจับไปเพราะว่าโตแล้วนี่มีความเห็นต่างทางการเมืองเองแล้ว
ในเมื่อเก่งแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เงินไม่จำเป็นต้องเลี้ยงดูอีกต่อไป
ทางครอบครัวของน้องผู้หญิงคนที่สองเนี่ยก็เลยถูกถูกบล็อกนะคะ
ล็อกทุกช่องทางในการติดต่อเธอกับครอบครัวติดต่อกันไม่ได้
และไม่อนุญาตให้กลับบ้านด้วยเธอทำยังไงทีนี้ก็หาวิธีค่ะ
เธอขายกล้องฟิล์มที่เธอรักที่เธอหวงเนี่ยนะคะขายไปเพื่อเอาเงินนั้นมาจ่ายค่าที่พัก
ส่วนตอนนี้เธอก็พักอาศัยอยู่ที่พักชั่วคราวซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมจัดหาให้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น
ก่อนที่เธอจะทวิตเพื่อระบายความในใจ
แล้วก็ได้มาเจอกับอีกคนนึงเนี่ยที่เจอปัญหาเดียวกัน
ก็มาคุยกันนี่แหละนะคะแล้วก็ชูป้ายขอความช่วยเหลือ
หลายคนเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะคะ
ก็เลยร่วมหยอดกล่องบริจาคช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง
บางคนก็แสดงความคิดเห็นบางคนแสดงกำลังใจ
ให้กำลังใจเธอทั้งสองคนอย่างล้นหลามก็ยังรอดูนะคะว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไร
แต่เธอยังบอกว่าอยากจะให้สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ปลอดภัย
เธอก็ยังอยากจะเหมือนกับทำความเข้าใจว่าบางทีคนในครอบครัวก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ก็ยังไงก็ตามสถาบันครอบครัวต้องเข้มแข็งต่อไปใช่ ขอให้อยู่กันให้ได้
แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะสำหรับความคิดเห็นความเห็นต่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ